เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลโพนนาแก้วที่สกลนคร
มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะคุณถืออาวุธมาไล่บุรุษพยาบาล
ฟาดบุรุษพยาบาลจนกระทั่งบุรุษพยาบาลรายนี้ได้รับบาดเจ็บ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิด

และสักแป๊บหนึ่งนะก็ถือไม้ออกมาเลย

หรือไม่พอใจไม่รู้ที่โรงพยาบาลจ่ายยาให้เขาแบบนี้
นี่เจ้าหน้าที่เมื่อกี้ตื่นตกใจกันเลย
สักพักนึงเขาคว้าเลยนะไอ้ท่อนยาวออกมาเนี่ย

แป๊บหนึ่งนะตัดภาพไปที่ห้องฉุกเฉินนี่คุณ

เขาวิ่งไล่ตีบุรุษพยาบาล
วิ่งไล่ตีจากห้องฉุกเฉินไปนี่
บุรุษพยาบาลคนนี้นะฮะนี่ผู้ก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกเข้ามาเลยนะฮะ

คุณผู้ชมเห็นไหมทุกคนวิ่งแตกตื่นแล้ว

เอาไม้ฟาดฟาดฟาดเห็นไหมฮะ

โอ้โหเจ้าหน้าที่คนอื่นต้องเข้าไประงับเหตุแล้ว

สามารถคุมตัวชายวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ออกมาจากห้องคลอดได้แล้วนี่โอ้โหพร้อมอาวุธของเขา
ยังไม่ยอมนะยังไม่สิ้นฤทธิ์นะ เขาไม่ยอมนะ

แล้วก็จับมาหลังจากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่
เหตุการณ์นี้ทำให้บุรุษพยาบาล
คนที่ใส่ชุดสีขาวเมื่อกี้ที่วิ่งหนี

มีแผลถูกตีฟกช้ำตามร่างกาย
หลังเกิดเหตุนะฮะมีการส่งตัวชายวัยรุ่นคนนี้
ตำรวจสพโพนาแก้วดำเนินคดีครับ
ทีมข่าวพยายามสอบถามถึงสาเหตุ
ที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาก่อเหตุทำร้ายบุรุษพยาบาล
เรื่องนี้มันถูกโพสต์เอาไว้ในโซเชียลใช่ไหม

แต่ว่าผู้โพสต์ยังไม่ยอมเปิดเผย

ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องรอให้ผู้บริหารเป็นคนชี้แจง

ผู้ชายคนนี้อาจจะไม่พอใจเรื่องการสั่งจ่ายยาอะไรหรือเปล่า

เหมือนว่าสั่งจ่ายยายังไงอะไรอย่างนี้
มันไม่ได้ผลรักษาไม่หายหรือเปล่า

โรงพยาบาลชี้แจงทุกสงสารผู้ป่วยคนอื่น

ใช่ต้องเพศรัชกรคุณหมอสั่งฉายา

จะโมโหอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรหรือเปล่านะ

อันนี้เดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลโพนาแก้วเขาแถลงชี้แจงหน่อยนะฮะ